ใช่ผู้ชายสองคนเขานัดมาเจอกันครั้งแรก
ก็ไปเจอกันในห้องแถวนนทบุรี
ทีนี้ค่ะก็ฉีดยาไอซ์จนมีอาการคุ้มคลั่ง
คือฉีดทั้งสองคนแต่คนหนึ่งมีอาการคุ้มคลั่ง
คุ้มคลั่งจนจับเพื่อนอีกคนนึงขังไว้
เพื่อนก็ต้องไลน์บอกคนอื่นให้มาช่วย
แต่ท้ายที่สุดคนก่อเหตุคนที่จับขังเนี่ยนะ
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมน่าจะเสพยาเกินขนาดค่ะ

ตำรวจสพปากเกร็ดก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนถูกขังอยู่ในบ้าน

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับมีแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

รวมถึงอาสาสมัครจากปเต็กตึงนะคะ
ในจุดที่เกิดเหตุมันเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์

ห้องเลยค่ะกระจัดกระจายไปหมด
แล้วบนเตียงนอนไปเจอหลอดที่มันบรรจุยาเสพติดอยู่สองหลอด

ไม่ได้ใส่เสื้อเลือดออกปากนะคะ แต่เขาใส่ยังไงรู้ไหมคุณ
เอาเสื้อสีดำลายขาวมาสวมเป็นกางเกงซะงั้น
แล้วดูตามร่างกายไม่เจอบาดแผลอะไร
ผู้เสียชีวิตคนนี้คือนายพงธนกรอุ่นทนหรือว่านายเอ

ส่วนอีกคนนึงยังขวัญหนีดีฝ่ออยู่เลยค่ะ
ชื่อว่านายวรพลอายุสามสิบเอ็ดปี
คือเขาโดนขังอยู่ข้างใน
แล้วมีเพื่อนที่ชื่ออันช่วยออกมาได้ก่อนหน้านี้
ทีนี้เราก็เลยต้องไล่เรียงค่อยสอบถามไปทีละคน
ถามคนช่วยก่อนนายอันเป็นคนมาช่วย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านายวรพลเนี่ยโทรทางไลน์มา

แล้วก็บอกว่าตอนนี้นายวรพลอยู่กับพี่
โดนขังอยู่ในห้องทีนี้พอนายอันไปถึงในบ้านที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าบ้านมันมืดตื้อไปหมดเลยคุณผู้ชม
ไม่มีไฟก็เลยขึ้นไปด้านบนบ้าน
แล้วพอไปถึงก็ถีบประตูห้องเข้าไป
พานายวรพลออกมาแล้วพยายามตะโกนเรียกในเอนะ

พอตำรวจมาถึงก็ปรากฏว่าที่ไม่มีเสียงตอบ

ทีนี้ถามคนช่วยแล้วไปถามคนที่โดนขังบ้าง
นายวรพลตำรวจก็สอบนายวรพล
คนที่ถูกขังเนี่ยนะคะเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมรู้จักกับนายเอมาสักเดือนหนึ่งแล้ว
แล้วเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานก็นัดเจอกัน
ครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรก
ผมกับนายเอผู้ตายเนี่ยเสพยาไอด้วยกันจนหมดสองหลอด
หลังจากนั้นนายเอเขาก็คลั่งทำลายข้าวของต่าง
แล้วในเอเนี่ยก็ไปตีคัทเอาท์ไฟจนพัง
นี่ไงก็เลยทำให้บ้านมืดไฟดับไปหมดเลย
เพราะตอนที่นายเอตีคัทเอาท์เนี่ย
คิดว่านั่นน่ะคือกล้องวงจรปิด
แต่จริงมันคือคัทเอาท์ไฟค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนายเอก็ขังนายวรพลเอาไว้ในห้อง
นายวรพลยังโชคดีไงมีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัว
ก็เลยโทรไปหาเพื่อนชื่อนายอันให้มาช่วย
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานว่า
ในเอผู้ตายคงจะเสพยาเสพติดเกินขนาด
จนเกิดอาการหลอนแล้วก็คุ้มคลั่ง
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วก็ได้มอบร่าง

นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียด
ส่วนนายวรพลที่โดนขังเนี่ยนะคะตำรวจก็จะนำตัวมาสอบปากคำ

แล้วก็จะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตของนายเอหรือว่านายธนกรอีกครั้งหนึ่งด้วย
ขออนุญาตแจ้งเบาะแสหน้าจอตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ถ้าคุณตำรวจหรือใครก็ตามที่ได้รับฟังนะ
ลองเข้าไปตรวจสอบในทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์บางส่วนจะมีภาพของกลุ่มชายที่รักชาย
เขานัดกันแล้วก็ไปฉีดไอซ์แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน

นั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนดังนั้นอยากฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย

แต่บางทีมันก็ตามยากนะคุณสืบสกุล
บางทีเขาก็เป็นแอคเคาน์แบบปลอมมาแบบนี้

แล้วก็มีการชักชวนกันผ่านโลกโซเชียลด้วยนะครับ